คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
อาจจะไม่ได้อัปเดตมากนักนะเพราะพี่บอย ติดไปทำธุระที่ต่างประเทศนะครับก็
กินก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเขาประกาศเลิกเล่นไปแล้ว
แต่เราก็มาเล่าว่า เรื่องราวของเขาเป็นยังไงนะครับ
ที่เล่าเรื่องนี้เป็นเพราะว่าหนึ่งคือเขาเป็นหนึ่งในเตะที่ผมชอบในช่วง ในช่วง ในช่วงต้นสองพัน อ่าอ่า ฮะอ่า
ด้วยลีลาการเล่นที่จี๊จาดมากแล้วก็อีกผลนึงคือเป็นเทปสต็อก
อืม เพราะว่าเป็นเทปที่ผมเขียนเสร็จไว้นานแล้วแล้ว ก็ไม่รู้จะปล่อยเมื่อไหร่แล้วพอดี ต้องไปต่างประเทศ อืม
ก็เลย เลือกมาเป็นอย่างนี้ ใช่ก็เลยอัดรวดเดียวสามเทปเลย
ไม่งั้นจะไม่รู้จักเลย อืม เออเพราะว่าเขาดังตอนที่เป็นดาวรุ่ง
แล้วก็อายุน้อย พริ้วโอ้ทุกอย่างครบเป็นปีกขวาที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของยุโรปในเวลานั้นนะ อืมอ่า
แล้วก็เป็นนักเตะที่ค้าแข้งยาวนานมาก
คือโอเคเขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเบติส จนเลิกเล่น
แต่เขาก็เลิกเล่นตอนอายุสี่สิบเอ็ดปี แล้วเป็นผู้เล่น ปีก อ๋อ
ที่ถูกเตะถูกอัดน่ะ มันโอกาสที่จะแบบร่างกายกรอบเร็วที่สุดอะก็คือ ปีกอืม อืม
แต่เขาก็เล่นได้จนถึงอายุสี่สิบเอ็ดปีก็ไม่ธรรมดา
ก็คือก่อนจะจบซีซั่นเนี่ยเขาก็ประกาศล่วงหน้าเลยว่าโอเคนี่คือซีซั่นสุดท้ายแล้ว เขาจะเลิกเล่นแล้วอืม
แต่ว่าในช่วงหลายช่วงวัยของอาชีพเขาก็ไปเล่นในหลายลีกนะครับ
ต้องเข้าใจพวกเราอัดกันมานี่เทปที่สามแล้วนะตอนนี้ก็มีอองไปบ้าง
เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ อือฮึ

นิดหน่อยยังไม่ได้ถึงขั้นแบบได้โอกาสเป็นตัวจริง
เพียงแต่ว่าได้รับการจับตามองว่าเป็นนักเตะดาว
รุ่งที่น่าจะ ไปได้สวยของโลกฟุตบอลนะครับ กระทั่งในปีฤดูกาล สองพันเอ็ด ถึง สองพันสอง นะครับ
ซึ่งเป็นฤดูกาลที่สองที่โคกินซานเชสเล่นให้กับทีมชุดใหญ่นะครับ อืม
แล้วก็เป็นปีที่เรือบาติ๊ดได้กลับมาสู่ลาลิก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพียงแต่ว่าวัยสิบเก้าปีเนี่ย โอ้โหกินเล่นได้ดีมาก
เขาลงสนามเนี่ยสามสิบสี่เกมยิงได้ห้าประตูกับอีกหนึ่งแอสซิส
นักเตะอายุทีนเอชเล่นลีกสูงสุดครั้งแรก
ก็ เล่นได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดา อืม อืม
นะครับด้วยเหตุนี้ครับจึงทำให้โคเซอันโตนิโอกามาโช
ซึ่งเป็นกุญสือทีมชาติสเปนในเวลานั้นนะครับ อืม
เรียกโคกินติดทีมชาติเลย ใช่ครับ คือต้องบอกว่า เออเหรอ
ตัวของกามาโชเนี่ยกามาโชน่าสนใจมาก
คือเขาเป็นเฮชโค้ดที่จะเลือกนักเตะด้วยผลงานมากกว่าที
มากกว่าการอยู่ทีมไหน เออคือเขาจะเลือกนักเตะที่แบบ อ๋อ
คุณเนี่ยฟอร์มดีติดทีมชาติไม่ได้อยู่ว่าเฮ้ยคุณเป็น
ก็เลยได้อันนี้ส่ง ในที่ส่งนี้แล้วก็ไปเตะฟุตบอลโลกสองพันสอง
อืมนะครับก็แม้ว่าจะอยู่เบติสก็ตาม
ไม่มีผลนะครับแต่อย่างที่ทราบฟุตบอลโลกสองพันสองคือฟุตบอลโลกที่
สเปนอยากจะลืมที่สุด อ่า เป็น อ่านะ คง ไม่ต้องบอกเพราะอะไร
ก็กลับไปฟัง อี พี ของเราได้เราเคยพูดถึงไว้ ใช่ในช่วงฟุตบอลโลก
ก็คือ พูดง่ายๆสรุปแบบเร็วๆก็คือตกรอบเพราะเกาหลีใต้นะครับ
อืม ค้านสายตา อ่าด้วยแบบ อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยแม้ว่าจะไม่ค้าน
เวอร์ชันอิตาลีนะแต่ก็ก็ไม่ไหวเหมือนกัน อ่าก็ไม่ไหว
ก็ไม่ไหว นะครับก็ แพ้ลูกโทษ แล้วก็ประเด็นประเด็นสำคัญคืออืม
ตอนที่ดวนลูกโทษกันโคกินซานเชฟเป็นคนที่พลาดลูกโทษด้วย
อืม นะครับ แต่แม้ว่าความผิดหวังจากฟุตบอลโลกจะยังคงหลอกหลอน
แต่ฟุตบอลอาชีพมันก็ต้องดำเนินต่อไป และเขา ยั ง เป็น ดาวรุ่งด้วยยัง เป็นดาวรุ่งด้วยนะครับ อะ show must go on อืม อืมฮึ
แต่ว่า ฝีเท้าเขาก็ถือว่าพัฒนาขึ้นได้ทุกๆปีนะ
เพราะว่าการพาเบติสทีมที่แบบไม่ได้ร่ำรวย
ไม่ได้มีอะไรมากในช่วงหนึ่งอาจจะร่ำรวยโอเคก็จริง
แต่ว่า สภาพทีมมันไม่ได้สามารถเทียบกับ
ในปีสองพันสี่ถึงสองพันห้าได้ เออ แล้วก็คว้า อืม
ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้ครับ จึงทำให้หลังจบฤดูกาลเนี่ย อือฮึ
ชื่อของโคกินซานเชสอยู่บนหน้าข่าวหนังสือพิมพ์กีฬา
แทบจะวันเว้นวันหรือทุกวันก็ว่าได้ นะครับ อืม
โดยเฉพาะข่าวที่หนาหูและใกล้เคียงที่โคกินจะออกจากเรอัลมาดริด
เชลซีตอนนั้นคืออยู่ในปีแรกของโรมันอับราโมวิช
อืม เป็นช่วงที่เขาสาดเงินทุกอย่าง อืมเสี่ยหมียุคแรก
เนี่ยก็คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของโรมันอับราโมวิช
เพื่อที่จะมายืนเป็นปีกขวาตัวจริงของเชลซี มีเรื่องเล่าจากตัวของโคกินนี่แหละเขา
เขาพูดเลยว่า เชลซีต้องการเขามากมากมากจริง ๆแล้วก็โคกินบอกว่า ทางเชลซีอะ อืม
เคยยื่นข้อเสนอที่เป็นค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับตัวเขาอะ เยอะแบบเป็นด้วยที่เยอะมาก อืม
เยอะกว่าที่เขารับกับเบติสเยอะเลย นะครับแต่เขาก็ขอเลือกอยู่กับเบติสต่อไป อืม อืม
เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ของ โคกินกับเบติสมันก็ค่อนข้างแย่ลงหลังจากนั้น
ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโร
คือจุดแตกหักเนี่ยก็คือเป็นการทะเลาะกับเจ้าของ
ประมาณเนี้ยครับชื่อสนามเบติสน่ะ
โลเปร่าเลย ใช่ครับ จากนั้นก็ ชีวิตก็ต้องมุ่งต่อไปครับ คุ้นๆเนาะ
เขาก็ไปเล่นให้กับบาเลนเซียนะครับโดยที่เวลานั้นแฟนบอลบาเลนเซียค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับการมาของโคกินซานเชส อืม
นักเตะระดับที่ปฏิเสธเชลซีอะแล้วมาอยู่กับบาเลนเซียต่ออย่างเงี้ย
ก็เรียกว่าฝีเท้าก็แบบโหจี๊ดจ๊าดมากได้ติดทีมชาติฟุตบอลโลกตั้งแต่อายุสิบเก้า ยี่สิบเองอะไรเงี้ยครับ
เพียงแต่ว่าความคาดหวังของแฟนบอลของบาเลนเซีย ที่มีต่อโคกินซานเชสก็ถือว่าค่อนข้างผิดหวัง อืม
เพราะสุดท้ายแล้ว โคกินซานเชสทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสีเสื้อ บาเลนเซีย อืม อ่า
จนตอนนั้นนะครับที่เป็นยุคของโรนัลคูมันก็มีการวิจารณ์โคกินตรงไปตรงมาเลยว่า
ผลงานของโคกินไม่คุ้มค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านยูโรที่สโมสรจ่ายไปแม้แต่นิดเดียว

ใช่ครับ ก็ด้วยอาการบาดเจ็บหลายๆอย่างด้วยครับแล้วก็ การเล่นที่เปลี่ยนไป
ไม่ว่า จะเป็นของทางโรนัลด์คูมันเองหรือ เพื่อนร่วมทีมมันก็ไม่ได้เหมือนกับที่เบติสเขาก็ปรับตัวไม่ได้ดีขนาดนั้น นะครับ อืมอืม อืม
เมื่อผลงานในสโมสรบาเลนเซียไม่ดีนะครับก็ตามมาถึงทีมชาติด้วย
เพราะสุดท้ายแล้วตัวของโคกินซานเชสก็ไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติ ในยูโรสองพันแปด นะครับ
มันก็เข้าใจได้ว่าโอเคผลงานคุณไม่ดีจริงๆแล้วก็หลังจากนั้น

เชลมี่ตูลาลอง คูกินซานเชสก็หนึ่งในนั้น
นึกออกว่ารถก็ไปอยู่อยู่พักหนึ่ง เออเออ ลืมไปแล้วเนี่ย ใช่ใช่ ใช่

ใช่ นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเหมือนกันครับคนที่ดูโคกินมาตั้งแต่เด็ก นะครับอ่า อืมอืม

ฟอร์มดีขึ้นฟอร์มดีขึ้นครับฟอร์มดีขึ้น กลับมาเหมือนได้ได้ยินชื่อเยอะขึ้นมีความสำคัญกับเกมมากขึ้น
แล้วก็ ด้วยด้วยทีมที่แบบมันมันมันเหมือนก็ให้โอกาสเขามากขึ้น
จังหวะของฟุตบอลเริ่มเหมือนกับตอนอยู่เบติส
มันก็เลยรู้สึกอาจจะผ่อนคลายด้วย
ใช่แล้วก็ฟอร์มของเขาก็ดีขึ้นจนเป็น key man สำคัญที่ทำให้มาลาก้าได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปถ้วยใหญ่ อืม
และทะลุไปถึงรอบแปดทีมสุดท้าย
แล้วใครจำได้นะตอนนั้นมาลาก้าไปถึงแปดทีมนะ

แต่ว่า ช่วงเวลาความสุขของมาก้าก็มีไม่นาน
เพราะสุดท้ายแล้วทีมก็แพ้แตก
เรื่องของการบริหารเงินที่แบบ
สุดท้ายก็ก็ ผมจำเป๊ะๆไม่ได้แต่ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบ รวยแบบ

ไม่หรอกแล้วก็การบริหารทีมยุคนั้นจากอ่าจากทางซาอุจากทางอะไรเงี้ยจากทางตะวันออกกลางอะ
เขายังไม่ได้ คือเหมือนเพิ่งเพิ่งเริ่มมาลงทุน
เพราะการบริหาร ทีมฟุตบอลในยุโรปก็ไม่ได้ง่าย
เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่อยู่จะแพ้แต่หรือจะมีปัญหาเรื่องทางด้านการเงิน
ใช่ครับก็มีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็ไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะได้ อืม

ค่าตัวสองล้านยูโร ใช่เพราะอายุเริ่มเยอะขึ้น อ๋อโอเค
แล้วก็เป็นการหาประสบการณ์ใหม่
มันก็เป็นข้อเสนอที่ดีแล้วก็เป็นข้อเสนอที่เขาปฏิเสธไม่ได้ อืม
เขาก็มาอยู่กับทีมมุ่มหาการในเวอร์ชั่นที่ ที่ลดระดับตัวเองลง
เขาก็เขาก็คือ ตามโค้ชอะโค้ชจะให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นก็ไม่ได้
ไม่ได้เกี่ยงงอนอะไรนะครับ แล้วก็ ผมจำได้เขาเล่นหลายตำแหน่งมาก
จากเดิมที่เป็นปีกขวาใช่ไหมครับวิงแบ็กก็เล่น ปีกตำแหน่งเดิมก็เล่น
กองหน้าตัวต่ำก็เล่นได้ นะครับก็คือเล่นทุกตำแหน่งตามที่โค้ชจะสั่ง อืม
นะครับแล้วก็ได้รับคำชื่นชมจำนวนไม่น้อย
ว่าเป็นแบบนักเตะที่แบบเป็นทั้งผู้นำทั้งในสนามและนอกสนาม
โดยที่ไม่ต้องใส่ปลอกแขนกัปตันทีม นะครับ คู่ อืม
กินซานเชสประสบความสำเร็จในสีเสื้อฟิโอเรนติน่า
ตอนนั้นก็ทีมม่วงหาการได้ที่สี่ แล้วก็ได้ที่สี่กับที่ห้า
นะครับสองปีแล้วก็ได้เป็นรองแชมป์โคปาเดเล
ไม่ใช่โคปาเดเลโคปาเดเลหนึ่งสมัยนะครับ
แล้วก็เพื่อนร่วมทีมของ โคกินซานเชสตอนนั้นก็มี
สเตฟานซาวิช ซึ่งปัจจุบัน ก็อยู่แอตมาดริดมั้ง อ่า โอเค อืม
นะครับมีมาโกลอนโซ่ เคยอยู่เชลซี อ่าแล้วก็แน่นอน
แล้วก็มาอยู่บาเซน่า ตอนนี้ตอนนี้ยังอยู่บาเซน่าป่ะ
ใช่ครับ และ โมเมดซาร่าด้วย อ๋อโอเค อ่าคนนี้นี่ อาจจะลืมไปแล้ว
ว่าเขาเคยอยู่ เพราะตอนนั้นคือเขาล้มเหลวกับเชลซีใช่ไหมครับ
แล้วเขาก็เลยถูกส่งมาที่เฟอร์ลิน่าก่อน
ใช่ก่อนที่จะไปอยู่โรม่าใช่ก่อนที่จะไป เอ่อโรม่าเนี่ย
เขาเขาเล่นอยู่ นานไหมไม่นานเนาะเหมือนจะไม่ ไม่นาน ไม่นานไม่นานไม่นานมาก
แต่ก็ ก็เป็นปีที่โหดมากครับตอนอยู่ตอนอยู่โรมา
เพราะว่าคนจะไม่ค่อยจำแล้วเนอะคือคนจะจำว่าจากเชลซีอะ
เหมือนจะไปโรม่าเลยจริงเขาแวะไปฟิออร์แป๊บหนึ่ง
คือจริงต้องบอกว่าเอาจริงก็พูดก็พูดกันตรงไปเลย
คือแฟนลิเวอร์พูลตอนแรกตอนเห็นซาร่าทุกคนก็ไม่อยากได้
ใช่มันเราเห็นตอนที่อยู่เชลซีอะเล่นไม่ได้เลย
เออดูเจ๊งอะดูแบบ เชื่อจะเอามาจริงเหรอวะ เออแต่ว่าคนที่ดูเซเรียก็แบบ เออ เออ
ได้แหละเอออย่างผมก็ดูก็ โมซาลาห์ได้แหละ เออ อืม ก็คิดว่าเล่นได้
คิดว่าเล่นได้ แค่คิดว่าเล่นได้ ใครจะบ้าว่ามันมาถึงขนาดนี้
ไม่ได้คิดว่าจะเก่งนะแค่คิดว่าเออคงเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ๆกลายเป็นแบบซูเปอร์ ซูเปอร์สตาร์ Egyptian King อะ โอ้ ใช่ใช่ใช่
อย่างอย่างผมตอนนี้ก็ถามว่าผมก็ลุ้นซานโดโตนาลี่นะ อ่า
ว่าจะแบบไม่ได้เป็นนักเตะที่ เป็นนักเตะทีมคู่แข่งเราอะ อืม
เพราะช่วงหลังมัน มันเละเทะนะครับอย่าง มันไม่มี
ลูก้าสกามักก้าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันมีแต่มันยุคเก่ามาก ไม่มีใครเลย
อย่างเงี้ยเบโตคาร์บอนเน่อย่างเงี้ย
คือมันพอได้แต่มันไม่ถึงขั้นแบบคือถ้า
ถูกปะล่ะ จริงอย่างตอนที่ อัลเบโตอาวิลานี่จากโรม่าไปลิเวอร์พูลอะ
อันนั้นผมมั่นใจนะว่าไม่รอดเพราะสไตล์การเล่นของอาวิลานี่กับ
กับลิเวอร์พูลมันไม่น่าเข้าเลย แล้วก็แบบเจ๊งจริงด้วยอืม
ใช่ใช่ คืออาวิลานี่ตอนนั้นนะสมัยอยู่โรม่า
เขาโอ้โหได้รับการจับตามองมากๆนะแบบเป็นเจ้าชายหมาป่าคนต่อไปเลยนะ
แล้วพอมาลิเวอร์พูลก็แบบอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบฝีเท้าเขา
แบบ ไม่เหมือนเดิมนะครับ โอเคกลับมาที่เรื่องของโคกินซานเช
เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากกลับเรอัลเบติส อืม
ดื้อเหมือนกันก็ดื้อจนสุดท้ายก็ก็ยอม
ก็คือได้กลับไปเบติสตามที่โคกินซาเชสต้องการ
ในฤดูกาล สองพันสิบห้า แล้วก็ลากยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบ
ตอนที่คัวกินซาเชสกลับมาค้าแข้งกับเบติสรอบที่สองเนี่ย
นวนมาก นะครับ แล้วการกลับมาครั้งนี้ของโคกินซานเชสเขาเปลี่ยนไปเพราะด้วยอายุเขามากขึ้นเขาก็เริ่มที่จะดูแลเรื่องสุขภาพตัวเองมากขึ้นก็คือการโภชนาการอาหารเนี่ยก็จะกินแต่สิ่งดีๆของที่ไขมันสูงๆไม่กินน้ำตาลสูงไม่กินก็เน้นโปรตีนเน้นคาร์โบไฮเดรตที่ดี นะครับ อืม อืม อืม
ซึ่งมันก็ส่งผลต่อ อาชีพการค้าแข่งเขาได้ดีมากๆนะพี่ตะเพราะ ว่าด้วยการปรับเปลี่ยนนิสัยการกินเนี่ยมันทำให้ตัวเขายืดอายุ เล่นได้จนถึง อายุสี่สิบเอ็ดปีอะก็คืออยู่เบติสอีกแปดปีอะ ใช่ตอนตอนเลิกเล่นนะนะ อืม สี่สิบเอ็ดเลยเหรอ อืม
ก็คือรอบสองอยู่กับเบติสแปดปีอะพี่คิดดู นะครับ และก็มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้เรอัลเบติสสามารถคว้าแชมป์โกปาเดเลในปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับ อืม
ตอนที่คัวกินซานเชสมาอยู่กับเบติสรอบที่สองเนี่ยตอนนี้เขาก็เป็นกัปตันทีมแล้วก็เป็นกัปตันทีมทั้งในแล้วนอกสนาม เป็นหนึ่งใน หน้าตาของสโมสรครับ แล้วก็ มีส่วนสำคัญอย่างมากที่ทำให้บรรดานักเตะดาวรุ่งของเบติสเนี่ยมองเห็นไอคอนอะ อืม
โดยเฉพาะซานเชสเวอร์ชั่นที่เป็นอยู่กับเบติสรอบที่สองด้วย นะครับ ครับ
นอกจากนี้แล้วในปีสองพันเจ็ดด้วยสถานะทางการเงินที่มีปัญหา
ตัวของโคกินซานเชสก็เลยลงทุนควักเงินมากกว่าหนึ่งล้านยูโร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
ก็คือเรอัลเบติสและได้เลิกเล่นกับทีมที่เขารักเช่นกันก็คือเรอัลเบติสนะครับแล้วก็ถือว่า เป็นหนึ่งในฟุตบอล อีกจำนวนไม่น้อยนะที่ ย้ายออกจากทีมไปแล้วแล้วก็ได้กลับมาเล่นให้กับทีมในวันสุดท้ายของการค้าแข้ง นะครับ แล้วก็คงเป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันว่าโคกินซานเชสคือหนึ่งในหน้าประวัติศอืม อืมาสตร์ของฟุตบอลสเปน อืม
แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นนักเตะที่ได้ชูถ้วยฟุตบอลโลก

แต่ว่าในแง่ของ ฝีเท้าในแง่ ของความสำเร็จอืม
แง่ของความเป็นผู้นำในแง่ของ เรื่องต่างที่เป็นไอคอน
เขาสามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับนักฟุตบอลรุ่นใหม่ได้เหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม ก็เรียกว่าอะไรดีล่ะ คือโคกินซันเชสอะ
ต้องยุคเราเนอะ ถึงจะถึงจะเห็นความเกรียงไกรของเขาใช้คำนี้ดีกว่า นะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่

แต่ผมว่าคนคนที่ฟัง อี พี นี้ผมว่าคงมีไม่เยอะมาก
ไม่เยอะมากเพราะแบบมันก็ค่อนข้างห่างไกลกับนักเตะ

โอเคก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่เราอัดสต๊อกไว้นะครับ
ก็คิดว่า อี พี หน้าน่าจะกลับมาสู่รูปปกติแล้ว
ครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองกันดูว่า อี พี ต่อไปจะเป็นอะไร
เพราะนี้เราคงสปอยไม่ได้เพราะห่างไกลเหลือเกิน ใช่ครับ

เราก็จะคุยกันอาจจะมีเรื่องราวต่างที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากขึ้น
นะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราได้ที่เดิมนะ

ส่วน วันนี้นะพวกเราก็หมดเสียงกันแล้ว
ใช่ ใช่ใช่ ครับนี่อัดสต็อกกันมาสามเทปติดนะครับก็
ยังไงถ้าเรื่องราวไม่อัปเดตก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ

อาทิตย์หน้าก็คือนู่นเลยนะ เดือนหน้าเลยเออนะไม่ใช่

ก็มารอดูกันว่า อี พี ต่อไปจะเป็นเรื่องราวของใครนะครับก็
ฟังกัน ให้สนุกเหมือนเดิมนะจ๊ะ
สำหรับ อ่าก็พิมพ์เข้ามาได้ อยากมีเรื่องไหนเป็นพิเศษ

เราอยู่ในช่วงแบงค์อยู่นะตอนนี้นะครับ
สำหรับอีพีนี้ก็น่าจะเท่านี้นะพี่บอย